เรื่องนี้ก็มีความเห็นจากทนายภัยศาลด้วยเหมือนกันนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของเงินกรมฐานประกันชีวิต
ทางคุณแม่ออกมาให้สัมภาษณ์
บอกว่าเดี๋ยวจะต้องแบ่งคนละครึ่ง

ยืนยันอย่างนี้ว่ายังไม่มีการจดทะเบียนใครเป็นบุตรบุญธรรม
ดังนั้นเงินทั้งหมดต้องเอามาพิจารณา

เกี่ยวกับการเสียชีวิตของคุณแตงโมว่า
คดีนี้ขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวน

หรือว่าจะมีพยานหลักฐานที่จะตัดสินไปในทิศทางไหนนะครับ
แต่เบื้องต้นมันจะต้องมีข้อหาอยู่แล้ว
ก็คือข้อหาความประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ
ส่วนกรณีที่มีการสารภาพและจ่ายเงินเยียวยาอะไรประมาณนี้นะฮะ
ถือเป็นเหตุที่จะทำให้บรรเทาโทษ
โดยสารอาจจะถึงเป็นการบรรเทาโทษ

ส่วนแม่ของแตงโมจะเป็นผู้จัดการมรดกได้หรือไม่นั้น
ก็ขึ้นอยู่ว่าหากมีพินัยกรรม

แต่หากไม่มีการทำพินัยกรรม
ก็ต้องมีคำสั่งของศาล
แล้วคุณคิดดูว่าคดีนี้ จะมีไหม
อาจจะไม่มีด้วยซ้ำนะไม่มีการทำพินัยกรรม
เพราะว่าคุณแตงโมเนี่ยโอ้โหเสียชีวิตกระทันหันนะฮะ
ทนายภัยศาลยืนยันว่าเงินที่ได้จากการประกันภัยนั้น

แต่เงินที่คุณแตงโมหาได้ก่อนเสียชีวิต
อันนั้นเป็นมรดกมันต้องแยกกัน
เงินประกันไม่ได้เป็นมรดก
แต่เป็นสินทรัพย์ที่ควรได้
ตามที่ผู้มอบเนี่ยระบุไว้ ทนายไพศาลพูดแบบนี้ ฟังเสียง ตามใช่ไหมคะ
ทนายไพศาลฮะ ค่ะ มีการอ้างว่านะครับว่าคุณแม่เป็นผู้จัดการมรดกแล้ว ตรงนี้ทนายยังไม่ชัดนะฮะแต่ประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดว่าการจะเป็นผู้จัดการมรดกนะครับ ต้องมีคำสั่งศาลนะครับ ในกรณีที่ผู้เสียชีวิตไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้นะครับ ในส่วนของเงินประกันนะฮะตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่มรดกนะฮะเงินประกันนะครับ
เพราะเป็นเงื่อนไขนะครับถ้าเกิดความตายถึงจะได้เงินประกันนะฮะ
เว้นเสียแต่ว่าเงินประกันนั้นเป็นเงินออมนะครับเพราะเงินที่ได้มาก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยอาจจะเป็นมรดกตกทอดได้
นะครับแต่ในส่วนเงินประกันชีวิตที่มีเงื่อนไขว่าการเสียชีวิตจะได้เงินประกันอันนี้ไม่เป็นมรดกนะครับ